อ่าส่วนจันทบุรีเกิดอะไรขึ้นหาคำตอบกันให้วุ่นเลยค่ะ
คุณนัทพงศ์คือเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีชาวจันทบุรีจำนวนมากเลย
มีอาการท้องเสีย มีอาการท้องเสียกันหลายคนเลยนะคะ
แล้วก็มีข่าวออกมาบอกว่าเตียงเต็มโรงพยาบาลไม่พอ
เตียงไม่พอเพราะว่าคนท้องเสียกันนี่แหละอืม
นายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาพรค่ะนายแพทย์สาธารณสุข
วันนี้ออกมาชี้แจงนะคะกับข่าวที่บอกว่าพบผู้ป่วยท้องเสียพร้อมกันเป็นจำนวนมากจนเกิดวิกฤต
เตียงเต็มเกือบทุกโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็แชร์กันค่ะว่าเป็นปรากฏการณ์ท้องเสียหมู่โดยไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะคุณหมอท่านนี้ออกมายืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
แต่ยอมรับว่าช่วงนี้มีคนท้องเสียแล้วก็มีคนอาหารเป็นพิษเพิ่มขึ้น
เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวตลอด
จนน้ำดื่มน้ำแข็งแล้วก็อาหารโดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ยแหละค่ะ อืม ก้อนชัดเจน นะครับเช่นเหมือนเมื่อก่อนว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนแห่งนี้มีการระบาดในเด็กนะครับถ่ายท้องอาเจียนในเด็กหรือว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเยอะ
แล้วถ่ายท้องนะครับหรือมีอาการอาเจียนทั้งทั้งทัวร์อย่างนี้ไม่ชัดนะครับอันนี้เป็นลักษณะของเป็นกระจายนะครับแล้วก็เป็นคนสองคนนะครับในในในส่วนนั้นนะครับอีกส่วนบางส่วนก็จะเป็นทั้งครอบครัว
ซึ่งบางครอบครัวมีทั้งหมดหก หกคนเนี่ยก็จะติดมีอาการอยู่ประมาณห้าคนนะครับ
อันนี้แสดงว่าต้องมีแหล่งโรคอาหารที่เขาไปทานมา
ซึ่งตอนนี้เราเข้าไปร้านอาหารที่เราที่ต้องสงสัยหรือต้องเก็บตัวอย่างในร้านนั้นอยู่แล้วครับ
เนี่ยค่ะคือตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะแล้วมันคือเมื่อวานนี้คือคนท้องเสียเยอะ
จนมีกระแสข่าวบอกโรงพยาบาลเตียงเต็มคุณหมอก็บอกไม่ใช่นะคะมันไม่เป็นความจริง
เตียงว่างเนี่ยยังพอที่เต็มเนี่ยก็คือโรงพยาบาลเอกชน
ซึ่งเป็นเพราะว่าเขาเตรียมไว้รองรับผู้ป่วยโควิดซึ่งจันทบุรีก็ยังมีตรงนี้อยู่เขาก็กันเอาไว้ตรงนั้นนะคะ
แต่ว่าก็มีคำแนะนำนะคะประชาชนในการป้องกันโรคท้องเสียเฉียบพลัน
ก็คือล้างมือด้วยน้ำกับสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะคะ
เราล้างมือดื่มน้ำน้ำแข็งที่สะอาด
ทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วอุ่นอาหารที่ค้างมื้อด้วย

รวมถึงผักผลไม้ก็ต้องล้างก่อนที่จะนำมารับประทานเสมอ
แล้วถ้าพบว่าท้องเสียก็ให้รักษาตามอาการ

ถ้ารุนแรงมีอาเจียนร่วมต้องไปหาหมอทันที
ป้องกันภาวะช็อกจากการขาดน้ำ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะคะ
คือทางผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจันทบุรีนะคะ

ที่ทำไมคนท้องเสียกันเยอะหรือว่ากินน้ำปลาปลานะคะทาง
ทางผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคจันทบุรี
เขาเลยบอกว่าเขาก็ไปตรวจจุลชีววิทยา
เก็บตัวอย่างน้ำทุกเดือนทุกสถานที่ผลิต
แล้วก็ตามบ้านเรือนด้วยสองร้อยกว่าจุด
ก็ยังไม่พบเชื้อที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียนะคะ

มีการตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว
มาตรวจสอบโพลิเมอร์โคลิฟอร์มเกี่ยวกับแบคทีเรียทั้งหมดเนี่ย
ปรากฏว่าจำนวนสองร้อยจุดคือบ้านลูกค้าทั้งหมดนะฮะ
ทั่วครอบคลุมทุกพื้นที่นะสองร้อยจุดเนี่ย
ไม่พบ ตัว ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการท้องเสียนะครับ
แล้วก็ในส่วนของจ่ายน้ำเนี่ยการประปาเราก็มีการจ่ายน้ำด้วย

คือทางเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคแล้วก็การประปา
ก็ไปตรวจสอบทั้งร้านอาหารตลาดสดโรงน้ำแข็ง
ปลายสายที่จ่ายน้ำปลาปลาด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
หาความชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอ
สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคท้องเสียนะคะ ครับ